พนมกันเลยทีเดียวจ้า นี่ค่ะวันก่อนนี้หนุ่มก๊อตเนี่ยเขาไปพร้อม
กับทีมงานเดินทางไปร่วมทำบุญบวงสวงขอโชคขอลาบที่วัดดอนโพ
คือเขาไปกันหลายคนเลยนะคะและบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยเรียบง่าย
งานนี้หนุ่มก๊อตก็เลยถือโอกาสร้องเพลงถวายเสียงให้กับย่ารัตนาวดีศรีสัตนคราช
เพราะในเพลงพันปีที่รอคอยของเขาที่ตอนนี้ยอดวิวทะลุสามล้านไปแล้วเนี่ย
เขาได้ใช้ชื่อของย่ารัตนาวดีอยู่ในเพลงก็เลยมาขอพรกับย่าให้ยอดวิวที่มันปังอยู่แล้ว
ปังปังปังยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนะคุณผู้ชมขาอยากจะให้สังเกตไปที่บริเวณท้องฟ้า
ซึ่งวันที่ไปเนี่ยคือเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนฝนไม่ได้ตกนะแล้วคุณผู้ชมดูไปที่ภาพก้อนเมฆ
เขาบอกว่าลักษณะละไม้คล้ายกับตัวของพญานาค
คืออันนี้แล้วแต่คนมองเลยนะเห็นที่ก้อนเมฆขาว
แต่ส่วนตัวแล้วเห็นเป็นเหมือนต้นโพเลยอะ

ก็ใช่หลังจากนั้นค่ะหนุ่มก๊อตไม่รอช้า
ทำการจุดทูปเอาเลขมงคลมาฝากแฟน
ฟนซึ่งก่อนที่จะจุดเนี่ยก็ได้ขอพรกับย่ารัตนาวดีด้วย
เลขทูปที่ได้มาเลยค่ะ

ห้าสองเจ็ด บอกคุณผู้ชมนะว่าอันนี้เป็นเลขมงคลนะคะ
ที่หนุ่มก๊อตจิรพัฒน์เนี่ยเขาเอามาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐของเรา
ไปต่อกันดีกว่าค่ะกับนักร้องลูกทุ่งพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม

ล่าสุดเดินทางไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบขอเงินขอทอง
ขอให้ธุรกิจที่ทำอยู่ปังเงินทองไหลมาเทมา
ไปที่ไหนล่ะไปที่วัดจุลามณีจังหวัดสมุทรสงคราม
เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยนะต้องไปขอเรื่องธุรกิจ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะรับบทเป็นพรีเซนเตอร์น้ำปลาร้ายี่ห้อหนึ่ง อ๋อ
อย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าใครมาที่วัดนี้ต้องมาขอพรที่องค์ทาเวสุวรรณ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะพี่ยิ่งยงก็ขอพรจัดไปแบบเต็ม
คาราเบลเลยแล้วก็จุดทูบเอาเลขมงคลมาฝาก
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือ เดี๋ยวดูภาพไปพร้อมกันนะคุณผู้ชมนะ
พี่ยงแกจะชี้แล้วถูกต้องเลขที่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ
แต่ถ้าเรามองจากมุมนี้พลอยก็มองว่าเป็นเจ็ดสาม
อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมมาต่อกันที่พี่เจี๊ยบเบนจพรคนนี้ต้องดูนะคะ
เพราะว่าเป็นคนที่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนี่
จำได้ไหมเราเคยรายงานข่าวตอนนั้นแกดีใจเลยอะ

ต้องเมื่อวานนี้นะคะพี่เจี๊ยบก็ส่งคลิปมาบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยบอกว่า

รางวัลที่หนึ่งอยู่กับพี่แล้วนี่โชว์แบบนี้เลยนะคะ
ก็ฝากบอกทุกคนนะคะไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนกันค่ะ
เพราะพี่ไปซื้อจากแผงเดิมเจ้าประจำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ตามที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ สามห้าสาม ห้าห้าสอง นั่นเองค่ะ
ก็เป็นชุดตัวเลขนะคะที่คนดวงเห็งนะเขาเคยถูกมาก่อน
แต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยบางคนก็ถูกซ้ำก็มี
เราเคยอ่านข่าวอยู่ก็ติดตามกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ